ที่ปล่อยกู้นอกระบบแล้วยังได้เก็บอัตราดอกเบี้ยเกินร้อยละสามสิบหกต่อปี
จะมีโทษหนักขึ้นทั้งจำทั้งปรับนะครับ
หลังจากพรบการห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลบังคับใช้
โดยกฎหมายฉบับนี้ก็กำหนดไว้ว่า
หากให้กู้ยืมเงินแล้วเรียกเก็บอัตราดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเอาไว้
ซึ่งก็คือร้อยละสามสิบหกต่อปี
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสองแสนบาท

ซึ่งเป็นโทษที่เพิ่มขึ้นจากพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราปี สองพัน
ที่กำหนดโทษจำคุกเพียงไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
นายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเชื่อว่า
จะสามารถแก้ปัญหาหนี้นอกระบบได้ หนึ่ง ล้านราย
เพราะกฎหมายใหม่จะบังคับให้เจ้าหนี้นอกระบบเข้าสู่ระบบมากขึ้น
ที่ให้สิทธิ์เจ้าหนี้คิดดอกเบี้ยได้ไม่เกินร้อยละสามสิบหกต่อปี
ด้านนายชาติชายพยุหานาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินบอกว่า
ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ รัฐบาลจะเปิดตัวโครงการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ
ธนาคารออมสินได้เตรียมพร้อมไว้หลายโครงการ
ต่อเดือน ตัวอย่างเช่น นายกกู้หนี้นอกระบบเงินต้น หนึ่งหมื่น บาท
เจ้าหนี้คิดดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อเดือน เท่ากับว่าต้องจ่ายดอกเบี้ย สองพัน บาท
ต่อเดือน หรือประมาณ สามพัน บาทต่อเดือน รวมทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย
ไม่เกินร้อยละสามสิบหกต่อปี เงินต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทในแต่ละเดือน
นายกต้องจ่ายดอกเบี้ยเหลือประมาณ สามร้อย บาท รวมเงินต้นก็จะจ่ายให้เจ้าหนี้
จะจ่ายค่าดอกเบี้ยรวมเงินต้นน้อยกว่าเงินกู้นอกระบบ หนึ่ง เท่าครับ